ที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเจ้าของรถแห่สองคนนี้มาก
เขาเป็นพี่น้องกันครับเสียเงินตกแต่งรถเพื่อเอามาทำรถแห่เนี่ย
คันละสองล้านกว่าบาทอืมตอนนี้ประกาศขายรถทิ้งล้างซวยเลยครับ
เขาบอกว่ามีโจรจะมาขโมยของแต่พอไม่ได้ของสิ่งที่โจรทำก็คือ
มาอุจจาระใส่รถเขาอะค่ะเขาบอกและที่มันแค้นหนักไปกว่านั้นคือ
ตอนเช้าเนี่ยคืออุจจาระมันกองอยู่กับผ้าเขาก็นึกว่ามันเป็นผ้าจะเอาไปเก็บ
จะเอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยจับเข้าไปเต็มมือเลยค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของสำนักงานอู๊ดออฟโปรโมชั่นอำเภอสตึกค่ะ
ใครพอจะรู้จักผู้ชายในภาพนี้บ้างช่วยติดต่อมาผมให้ผมหน่อย
ฝากบอกหรือฝากบอกเขาก็ได้ว่าให้ช่วยมาเก็บอุจจาระของตัวเองไปด้วย
โอ้โหมาอุจจาระใส่รถคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงคนโพสต์เนี่ยคือ
นายดำรงใจวิสานสถิตกับนายดานัยใจวิสานสถิตนะคะนายออสกับนายอู๊ด
สองพี่น้องชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะเขาเอาคลิปนี้มาให้ผู้สื่อข่าวด้วย
บอกว่าผู้ชายคนนี้ดูแล้วอายุน่าจะประมาณสักสามสิบถึงสามสิบห้าปี
ใส่กางเกงขาสั้นหน้าผากติดไฟฉายสองทางด้วยดูก็รู้ว่าเดินมาคือจะเดินมาด้อมด้อมมองมอง
ค้นหาทรัพย์สินมีค่ารอบรอบข้างรถแห่ที่จอดเอาไว้หน้าบ้านสองคัน จังหวะที่หาไม่เจอเนี่ย
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดเขาเดินเข้าไปที่ใกล้ใกล้รถแล้วก็จะเห็นสักพักนึง
กางเกงแล้วนั่งยองลงไปเลยค่ะแล้วก็อุจจาระอยู่ตรงนั้นเลย
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลงทุนกันไปเนี่ยคันละกว่าสองล้าน
ห้าแสนบาทเพื่อรับจ้างตามงานต่างก็พอจะมีรายได้จุนเจือครอบครัวอยู่

จากสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดเป็นเวลากว่า
หนึ่งปีแล้วเขาบอกไม่มีงานเลยไม่มีใครจ้างไปแห่ตามงานบุญอะไรทั้งนั้น
แห่สองคันก็เลยต้องหยุดกิจการโดยสิ้นเชิงนะคะ
อุตส่าห์เอาผ้าเนี่ยมาคลุมจอดเอาไว้หน้าบ้าน
พอตอนเช้าเดินไปตรวจสอบตามปกติเห็นมีเศษผ้าวางไว้ก็คว้าผ้ากะว่าเออเดี๋ยวเอาไปเก็บ
โอ้โหอย่างที่บอกค่ะในผ้ามันไม่ใช่ผ้าเปล่ามันมีอุจจาระของผู้ชายคนเมื่อคืนอยู่ด้วย
แล้วคือเขาบอกเขาจับไปเต็มเต็มมือเลยอะแค้นก็แค้นต้องล้างทำความสะอาดไม่รู้กี่รอบ
แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดถึงเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วเขาบอกผู้ชายคนนี้น่าจะตั้งใจมาอุจจาระที่รถเขาเลยด้วยซ้ำ
เพราะถึงขั้นเอาถังน้ำตักน้ำมาล้างก้นด้วยค่ะ
เขาบอกมันอัดอั้นมากหลายประเด็น

ไปเก็บอุจจาระคนอื่นคามือนี่ยิ่งเครียดหนักเลย
เขาบอกว่านี่เขาไม่กล้ากินข้าวเหนียวเลยไหม

เขาเลยบอกว่าพอแล้วขายรถทิ้งเลยละกัน
ล้างสวยว่าอย่างนั้นเลยนะคะ